แต่เรื่องต่อไปจะพาไปดูความหล่อนคุณผู้ชม
หอนจริงนะมีหนุ่มคนหนึ่งกำลังไลฟ์สด
โชว์ความน่ารักของตุ๊กตามีใส่ถ่าน

เสื้อผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เฮ้ย

คือปกติเดี๋ยวตุ๊กตาที่มันพูดได้อัดเสียงได้มันก็มี
ซึ่งมันก็ต้องใช้ถ่านเป็นส่วนประกอบใช่ไหมคุณ

แล้วเขาก็เดินไปทำนู่นทำนี่มีใครอยากได้ไหมตุ๊กตามีน่ารักมากเลย
หนุ่มคนนี้ก็ถอดถ่านออกไปแล้วก็จู่เขาเดินไปข้างหลังเนาะไปเอาของ
แล้วคุณได้ยินอย่างที่ดิฉันได้ยินไหมคะ

แล้วคือมีเสียงตุ๊กตาพูดออกมาได้ยังไง
รักพ่อรักพ่อรักพ่อจัง

พูดแบบนี้แล้วคือขนลุกคือเขาหันกลับมาตกใจเลยคุณดูหน้าเขาดิ
เฮ้ยเอาถ่านออกจริงป่ะเนี่ย

เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ
เอารอดูกันต่อไปแล้วกันว่าตกลงมันยังไงนะคะคุณผู้ชม